แถวนั้นเขาบอกว่าทำไมบ้านหลังนี้ไม่น่ารักเลย
พฤติกรรมของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้

มีการขู่จะฆ่าทั้งยกโคตรด้วย

ค่ะเดี๋ยวดูพฤติกรรมของเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ
อุ้ยมันคว่างของใส่บ้านเขา นี่คุณผู้ชมดูสิขึ้นไปยืนบนหลังคานะ

นี่ก็ต้องแบบกระซิบกระซาบกัน

ใช่ค่ะเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาอายุน่าจะสักประมาณ

ไปขึ้นหลังคาเพื่อนบ้าน ครับ

เขาถือมาแล้วก็ปลาใส่บ้านของคนผู้เสียหาย

สุดนักรบอายุห้าสิบสามปีนะคะ

แล้วเศษขวดเบียร์เนี่ยมันกระจายแตกอยู่เต็มหน้าบ้านนะคะ

ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้อยู่บนหลังคาแล้ว

ผู้เสียหายเขาเดินไปจะไปคุยด้วยเหรอ

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ยอมคุยด้วย

หลังจากนั้นค่ะกลับเข้าบ้าน
แล้วไปขับแจ๊สสีดำเนี่ย

เจ้าของบ้านที่เขาโดนปลาขวดใส่เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคุณผู้ชม
ซึ่งตัวนางราตรีเนี่ยเขายืนอยู่ริมถนนนะ

โอ้โห ดูสิ

ใช่ค่ะจะชนจะขู่ก็ไม่รู้แหละ

มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกไงเคยโดนปลาไข่ไก่ใส่บ้านด้วย
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาเพื่อนบ้านทะเลาะกัน
ไอ้ปมปัญหามันมาจากอะไร
คือเขาบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องแมวหรือว่าสุนัขไปถ่ายในบ้าน
แล้วหลังจากนั้นทางฝั่งของนางราตรีเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเก็บให้นะ
ฝั่งนู้นก็บอกว่าไม่เป็นไรซึ่งแถวนั้นน่ะมันมีพวกหมาแมวจรจัดนะคะ
มีหมาแมวอีกเยอะแล้วคนในบ้านหลังนี้
เขาก็มาโทษว่าเป็นของนางราตรีที่ไปสร้างความเดือดร้อน
อกจากนั้นค่ะเคยทะเลาะกับบ้านหลังอื่นด้วย
ชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยเขาจะถูกบ้านหลังนี้นะด่าทอด้วยคำหยาบคาย
เคยไปโพสต์จะฆ่ายกครัวชาวบ้านอีกนะ
แล้วมีการท้าให้ไปแจ้งตำรวจเอาฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเป็นผู้เสียหายหน่อยนะคะ ขี่ไปแล้วก็ไปมีเรื่องกับบ้านหัวมุมอีกนะคะ ไม่ใช่วันเดียวกันนะคะ ไปบอกเขาไปด่าทอเขาไปขู่เขาทุกอย่างเลย แล้วก็ขว้างขวดเข้ามา เราก็ถามพวกเราสงสัยเราอยู่เฉยๆทำไมเป็นแบบนี้มาทำแบบนี้ ลูกชายก็ไม่อยู่มีแต่คนแก่อยู่น่ะ หลานก็ตกใจวิ่ง
เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะมันตกใจกลัวเรื่องของความปลอดภัย
ไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้นเขาจะมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
ซึ่งจริงบ้านหลังนั้นเขาก็เป็นบ้านที่รั้วรอบขอบชิด
ก็ดูดีเลยนะแต่ทำไมพฤติกรรมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้พอมันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็ไปแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองชายภูมิเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่พอจนถึงวันนี้ค่ะสิบสามสิงหามันยังไม่มีความคืบหน้า
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะร้องสื่อ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์ให้หน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านตอนนี้อยู่กันแบบหวาดภาวะเหลือเกินค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้
จะไปถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าเมื่อเช้าตอนที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะ

บ้านเขาดูดีนะคุณผู้ชมดูสิใหญ่โตนะคะ
ไม่เจอตัวคนก่อเหตุแล้วก็ไปกดออดหน้าบ้าน

ก็ถามเพื่อนบ้านนะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาไปไหน
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ทีนี้ก็เลยต้องไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านค่ะ

ผู้ใหญ่บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผู้กำกับสพเมืองชายภูมิเนี่ยประสานมายังผู้ใหญ่ละ

ซึ่งทางตัวผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านทั้งผู้ก่อเหตุ
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกมาคุยให้หมดเลย
แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาคือแค่โทรมาประสานเฉย
พอสื่อนำเสนอข่าวนี้ไปเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็กลัวแหละเขาก็หวาดภาวะ
กลัวว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะไม่พอใจไหม

ทีนี้เราไปถามเรื่องคดีกับทางร้อยตำรวจเอก
ชัยพรพรมเสนา รองสารวัตรสอบสวน

บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายมาสอบสวนก่อน

สามารถเอาผิดกับผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ได้

เพราะว่าเอาขวดไปปลาใส่บ้านคนอื่นใช่ไหม
ส่วนเรื่องคดีอื่นเดี๋ยวต้องรอให้ผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความเพิ่มเติมก่อนนะคะ